รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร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
หนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์
หนึ่งชั่วโมงกับความเชื่อนะครับในรายการ

มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
จริงแล้วจะต้องทักทายในรายการว่าซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดใช้
เพราะว่าเรากำลังจะเข้าสู่เทศกาลตรุษจีน
บางคนก็เรียนไปไหว้ปีชงสะดอกเคาะปีชง
ซึ่งปีชงก็มีแค่ปีเดียวนะฮะก็คือปีมะเสง

แล้วหลายคนที่ความเชื่อจริงก็คือทำความสะอาดบ้าน
ไหว้เจ้าเตรียมรับสิ่งใหม่
อย่างที่เรารู้ว่าตรุษจีนเนี่ยแหละเขาถือกัน
คิดถึง ประเพณีจีนคุณจะคิดถึงอะไร

แต่ถ้าคิดถึงสิ่งที่คนจีนเขาชอบ
แล้วก็รู้สึกว่าอันนี้คือเป็นเหมือนแบบอัญมณี
หรือสิ่งดีที่จะที่จะเกาะติดไปด้วยเนี่ย

แหวน หยก ถ้าสมมติดวงเราไม่ดี ก็เขาจะแตกของเขาไปเอง อืม ครับ อืม คือเรียกว่าหยกเนี่ยนะฮะเป็นอัญมณีนะครับที่คนจีนนั้นเขาแบบชื่นชอบกันมากๆคุณผู้ชมครับ อืมแล้วก็บอกว่าหยกจริงๆแล้วเป็นอัญมณีจากสวรรค์เป็นของมีค่าเป็นของหายากสามารถนำความโชคดีสุขภาพการเงินหยกเป็นอัญมณีที่มูลค่าขึ้นถึง ร้อยล้านพันล้านเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับแขกรับเชิญของเราเนี่ย ถูกต้องฮะ
จะเป็นเซียนหยกผู้คล่ำวอดนะฮะอยู่ในวงการหยกมาตั้งแต่เกิดคือหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยนะกระเด็นมาเป็นหยกเลยเขาคนนี้นะครับจะมาเปิดเผยเคล็ดลับนะครับในการดูหยกรวมถึงความมั่งคั่งของคนที่ครอบครองของหยกด้วยนะฮะแล้วรวมถึงนะครับมีเรื่องราวของคนที่รอดตายสามสิบสองคนเพราะพระหยก ขอต้อนรับคุณชานนท์ผ่องเจริญกุลครับ
เซียนหยกและนักอัญมณีศาสตร์จากสถาบัน จี ไอ เอ ครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ สวัสดีครับ เชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งฮะ คุณไม้นะครับคุณไม้ชาสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เป็นผู้ที่เรียกว่าคล่ำวอร์ดอยู่ในวงการของหยกรวมถึงหลายคนเรียกเขาว่าเซียนหยกเนี่ยแหละฮะต้อง ถามอย่างนี้อยู่กับหยกมานานแค่ไหนแล้วนะครับ อืม

ใช่ครับตั้งแต่สมัยประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วครับ
เชียงใหม่เนี่ยผมมาจากเชียงใหม่เนาะ ครับ
เชียงใหม่เคยเป็นจุดศูนย์กลางของการค้าหยก

คนไทยส่วนใหญ่จะไม่เคยทราบมาก่อน

เขาก็ต้องหาที่ที่มาต้องมาเจอกัน

คนจีนคนฮ่องกงที่เป็นพ่อค้าเนี่ยก็มาเชียงใหม่

สมัยนั้นเวลาเอาหยกออกมาเนี่ยนะครับ
ยังต้องมาแบบกองคาราวาน

คือเดินทางข้ามชายแดนกันมาเลยนะครับ

คือคำวอร์ดกระยกมาตั้งแต่สมัยพ่อแม่เลย

เลยครับคือเราเราเติบโตมาคือคุณพ่อคุณแม่
ไม่ได้ไม่ได้ force เราไม่ได้แบบ

แต่ว่าค่อย ค่อย เข้าเส้น
ทุกเสาร์อาทิตย์เราก็ติดไปทำงานกับเขา

มันคืออัญมณีจากสวรรค์เหรอ ครับ
เคยได้ยินหินอัญมณีอย่างอื่นที่เขาพูดถึงสวรรค์ไหมครับไม่มีนะครับเพชรก็ไม่ใช่อัญมณีจากสวรรค์หรือ พลอย ไม่ใช่นะครับมีหยกชนิดเดียวนะครับที่ ทับทิมก็ไม่ใช่
เพราะคนจีนนะครับเชื่อกันมาตั้งแต่ แปดพัน กว่าปีแล้ว
ว่าเป็นหินที่ซึมซับพลังจากจักรวาล
มาเป็นเวลาล้านล้านปีเลยนะครับ

สมัยนั้นยังไม่มีการใช้โลหะ
ก็มีการเอาหินต่างลองมาทดลองใช้

แต่ด้วยที่ว่าหยกเนี่ยมีความเหนียว
และแกร่งกว่าหินชนิดอื่นนะครับ อืม
เขาก็เลยเอาหยกมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้

สมัยนั้นนี่คุณพ่อผมสะสมมี
เป็นดาบหยกมีหอกหยกธนู
หรือแม้กระทั่งตะเกียบหรือเป็นถ้วยชามหยกก็มี
หยกเนี่ยเป็นตัวเชื่อม

อย่างเชฟที่เห็นเนี่ย เชฟกลมๆเนี่ย
B disc B disc ผมเรียกว่าโดนัทเรียกง่ายๆ นะครับ B disc อ่าอ่า โดนัท
คือมันจะเป็นกลมเนี่ยแล้วมีรูตรงกลางนะครับ
เชฟนี้เนี่ยคนจีนสมัยโบราณนะครับ
เชื่อว่าเป็นตัวแทนของสวรรค์
โลกเราเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยคิดว่าเป็นสี่เหลี่ยม
แล้วสวรรค์เนี่ยคือกลมๆนะครับ
แล้วรูสาเหตุที่มีรูตรงกลางนะครับ ก็คือเอาไว้สื่อสาร โดยที่เขาจะ พูดผ่านรูตรงนี้

เมื่อก่อนคือหยกเนี่ยเป็นหินที่ อยู่ในวัฒนธรรมที่คนจีนตั้งแต่เกิดจนตายนะครับ
เด็กเกิดใหม่เนี่ยก็จะต้องมีการให้ของเป็นหยกนะครับ
โดยปกติแล้วอย่างสมัยก่อนจะเป็นหยกสีแดงที่เป็นโดนัทเนี่ยแหละอันเล็กๆนะครับ
เพื่ออะไรหยกสีแดงก็คือเพื่ออายุยืนยาวนะครับ
เพราะว่าเด็กสมัยนั้นเนี่ยเกิดครึ่งตายครึ่งนะครับก็อยากให้อยู่อายุยืนยาว
ใช้กันไปอย่างถ้าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย พอเป็นวัยรุ่นปุ๊บคุณแม่หรือคุณยายก็จะให้หยกเป็นกำไลเช่น
ชิ้นหนึ่งเพื่อ อย่างคนไทยเราห้อยพระนะครับคนจีนใช้หยกเป็นกำไลหรือว่าเป็นจี้เนี่ยเพื่อป้องกัน
ป้องกันสิ่งที่เป็นพลังงานที่ไม่ดีนะครับโชคร้ายอุบัติเหตุ
หยกเนี่ยเป็นหินที่เวลาคนจีนเปรียบเทียบสิ่งต่างๆความสวยงามหรือความดีนะครับหรือความบริสุทธิ์เนี่ยก็จะเปรียบเทียบหยก
อาจจะเคยได้ยิน หน้าหยกอะไรเงี้ยหน้าหยกนี่แปลว่าแบบ หล่อใช่ ใช่ใช่ผิวสวยเหมือนหยกหรือว่าฟันสวยเหมือนหยก หน้าหล่ออืม
รับแทนรับเคราะห์ แทน ใช่ครับ ใช่ครับ จะต้องเคยได้ยินมา ครับ หยกมารับเคราะห์แทนอ๋อ เรื่องนี้จะได้ยินตั้งแต่เด็กๆถ้าเป็น ครอบครัวคนจีนเนี่ยมันเคย จะได้ยินกันมาแม้กระทั่งความตายก็ เกี่ยวกับหยกอีกเหรอฮะ

เป็นแผ่นหยกเนี่ยมาถักใช้ทองถักใส่เต็มตัวเลย
ใส่หน้ากากใส่ ในปากตรงตาอะไรก็ต้องเอาหยกมาปิดหมดเลยนะครับ
เพื่อที่ว่าต่อไปชีวิตหลังความตายเนี่ยเขาจะได้มีพวกนี้ใช้
พาไปสู่สวรรค์แล้วจะได้จะได้ใช้ใช้พวกนี้ได้ เพราะตอนสมัยผมเด็กๆผมจำได้
เขาเคยมีการขุดพบเป็นพระศพของฮ่องเต้แล้วก็เนี่ยเป็นชุดหยกทั้ง ทั้ง ทั้งตัวเลยอะอ๋อ เหรอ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
เขาจะเป็นแบบโอ้โหแบบเป็นหยกนั่นเลย ส่วนหนึ่งเขาจะเชื่อว่าจะหยกเนี่ยจะมีความเย็นใช่ไหมครับ
จะช่วยให้ศพเนี่ยอยู่ในสภาพเดิมเพื่ออะไร เพื่อเขาเชื่อนะครับว่าจักรพรรดิจะกลับมาอีก
กลับ มาในร่างร่างนั้นใช่คนจีนและคนอียิปต์คล้ายกันมากนะครับ นั่นคือ ความเชื่อของคนจีน
ใช่ใส่เข้าไปในปากนะครับเหมือนกับอียิปต์เด๊ะเลย เขาบอกหยกเนี่ยได้มีโอกาส
ประวัติศาสตร์จีน แปดพัน กว่าปีที่ใช้หยกมาเนี่ยเป็นหยกเนฟไรต์หรือว่าหยกเนื้ออ่อนที่เจอในจีน
จนกระทั่งเมื่อประมาณสามร้อยปีนะครับเจอหยกพม่านะครับแล้วซูสีเทาก็เห็นว่าโอ้โหนี่มันสวยมาก
เพราะสีสันสวยมีแบบทุกสีอย่างหยกจีนเนี่ยมีแค่สีขาว ของพม่านี่ตั้งแต่ดำจนขาวเลย
แดงเหลืองเขียวม่วงชมพูมีหมดเลย แล้วเอามาทำแล้วแล้วมันสวยเพราะว่ามีความใส อืม
แล้วถึงขนาดเอามาเอาเรียกชื่อหยกด้วยกันว่าเป็นหยกนะครับ
เพียงแต่ว่าเขาอยากจะเอาอะไรมาเชื่อมกันก็เลยเรียกเป็นหยก

ทีนี้จะถามว่าถ้าหยกแท้ที่หายากแล้วราคาเนี่ยแพงมากๆเลยเนี่ยครับ
เราต้องดูจากอะไรแล้วมันมีกี่ชนิด
คืออย่างที่ผมอธิบายให้ฟังหยกในโลกมีสองชนิดนะครับ
ซึ่ง nephrite เนี่ย จะเจอในจีน เจอในแคนาดานะครับ
เจอในนิวซีแลนด์นิวซีแลนด์พวกเมารีใช้

สำหรับอ่อนใช่ไหมฮะ เนื้ออ่อน สำหรับเนื้ออ่อน
หยกเนื้อแข็งเนี่ย จริงๆมีวัฒนธรรมการใช้มาหลายประเทศนะครับ
ในอเมริกากลางพวกโกเตมาลา พวกมายัน โอเม็กซ์ พวกนี้ก็ใช้หยก
แต่ที่ดีที่สุดคุณภาพสูงที่สุดในโลกที่พม่าที่เดียวนะครับ
สีเขียวสด ให้ทายว่าเท่าไหร่
ไม่รู้เลยอะอะสักสักยี่สิบล้านอะ

ยี่สิบเจ็ด คูณ สามสิบสี่เข้าไปยี่สิบเจ็ดล้านเหรียญ
ใช่ครับ ยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญ นะครับ อืมอืม
ทีนี้ต้องดูจากอะไรตรงไหนถึงจะรู้ว่าเนี่ยมันของแท้

ดูหยกมีสามทีนะครับ

ใช่ครับยิ่งใสยิ่งดีนะครับ
ถ้าสองเนี่ยอย่างที่คุณติดอยู่นี่ใสไหมนี่ใสไหม

ใช่ครับมองเห็นทะลุแล้ว สะท้อนออกมาด้วยนะครับมันต้องทะลุไปข้างล่าง
คือไม่สามารถที่มองเห็นทะลุแบบเห็นคนอีกฝั่งหนึ่งได้

ใช่ครับ เขาโปร่งใสไม่ได้หมายความว่ามองทะลุไปอีกฝั่งนึงไม่ใช่

ซึ่งตามธรรมชาติเกิดได้ยากมากนะครับ

โทนก็คือสี นั่นเองนะครับครับ

โทนที่สว่างและโทนที่สดนะครับมันมันเด้งออกมาเลยเอางี้ดีกว่าอย่างสีเขียวเนี่ยมีตั้งแต่โทนอ่อนจนโทนเข้ม
แต่โทนที่ดีที่สุดคือช่วงกลางๆไม่อ่อนหรือเข้มเกินไปแต่ว่าต้องสดต้องสว่างให้มันเด้งออกมา
บางทีเนี่ยเราจะเห็นหยกเนี่ยจะมีจุดขาวๆจุดดำๆอะไรพวกนั้นเนี่ยยิ่งน้อยยิ่งดี ครับ

อันนี้สามล้านครับ สามล้าน
ชิ้นนี้เป็นชิ้นแรกเลยครับที่คุณแม่ให้มา นะครับ เป็นเหมือนคาถาเลย
เป็นแท่งที่เขาเรียกว่ารู้จักเฮ่งเจียไหมครับ รู้จัก
กระบอง กระบองหงอคงใช่ครับ
ความหมายของสีม่วงก็คือเรื่องสุขภาพนะครับ
เท่าไหร่เนี่ยอันนี้เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นล้านครับ

บอกใครก็ไม่รู้บอกว่า ให้รวยเฮงมีเงินทองไหลมาเทมา
ให้ไม่เจ็บไม่ป่วยแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุใดทั้งปวงนะครับเพียง
เคยขออะไรจากหยกแล้วได้ตามที่ขอบ้างไหม?